จากภัยแรงที่ประชาชนในหลายพื้นที่ต้องประสบในช่วงที่ผ่านมานะครับ
หนึ่งในหนทางในการแก้ปัญหาที่รัฐบาลสนับสนุน

เพื่อที่จะได้รองรับน้ำฝนน้ำฝนนะครับที่กำลังจะมาถึง
วันนี้คุณพยุงศักดิ์การสมเกตก็จะพาไปดูหนึ่งในฝ่ายประชารัฐ
ภาครัฐร่วมมือกับชาวบ้านที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
สร้างขึ้นจะสามารถกักเก็บน้ำได้ สองล้านห้าแสนลูกบาทเมตร
ไปติดตามรายละเอียดจากคุณพยุงศักดิ์ครับ
แหล่งน้ำลำธารในป่าชุมชนบ้านแก่งทุ่ง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก
ยังคงมีน้ำอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี
เพราะชาวบ้านบ้านแกล่งทุ่งได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
ช่วยกันสร้างฝ่ายซึ่งถือเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญ
โดยฝ่ายที่สร้างขึ้นจะใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ในชุมชน
เช่นต้นไผ่กระสอบปุ๋ยที่เหลือใช้และก้อนหินตามลำห้วย
โดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนเข้ามาช่วยเหลือ
จากนั้นจะให้ชุมชนเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการดูแลรักษา
และการใช้ประโยชน์ ซึ่งนอกจากจะช่วยชะลอกักเก็บน้ำ
ช่วงฤดูฝนนี้ให้ชาวบ้านในพื้นที่มีน้ำใช้
ตลอดทั้งปีแล้วยังช่วยลดความรุนแรงของการชะล้างหน้าดิน
ถือเป็นการฟื้นฟูสภาพผืนป่าอย่างยั่งยืนด้วย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลบ่อโพบอกว่า
ในพื้นที่บ้านแก่งทุ่งได้สร้างฝ่ายกึ่งถาวร

สามารถกักเก็บน้ำได้ถึงสองล้านห้าแสนลูกบาทเมตร
และวางท่อส่งน้ำเพื่อนำมาใช้การเกษตร
เป็นระยะทาง สิบหกจุดห้า กิโลเมตร
เพื่อให้ประชาชนจาก แปด หมู่บ้านกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือน
ได้รับประโยชน์ครอบคลุมพื้นที่กว่า สามพันห้าร้อย ไร่
ก็มีความรู้สึกที่ ดีนะครับ
ในส่วนที่ว่า ชุมชนกับส่วนราชการนะครับ
ได้มาทำฝายชะลอน้ำร่วมกัน
ก็พูดจริงแล้ว
หมู่แก่งทุ่งของเราเนี่ยนานพอสมควรละนะครับ

พี่น้องนะครับที่ที่รับน้ำในสายนี้นะครับ
ในในสาย ห้วยสมข้าวนะครับ

เขาไม่ต้องเดือดร้อนว่าต้องไปเอาน้ำดื่ม

เขาจะมีน้ำเก็บกักนะครับเป็นที่เป็นทางเขาเองนะครับ
ปัจจุบันก็มีเครื่องสูบน้ำเป็นของตัวเอง
ก็สูบขึ้นไปใช้กับการเกษตรของตัวเอง
ทั้งหน้าแรงและหน้าฝนได้เลย
การสร้างฝ่ายประชารัฐในพื้นที่นี้
กรมป่าไม้และเอกชนได้เข้ามาให้ความรู้

หมื่น บาท เพราะฉะนั้นการสร้างฝายเนี่ย
เขาก็จะมีการสร้างฝ่ายชะลอน้ำ
ในระดับต้นน้ำ

พอทำปุ๊บเนี่ยตัวที่สามสิบเอ็ดเราจะทำฝายกึ่งถาวร
เราจะทำลักษณะอย่างนี้ในร่องน้ำหนึ่งหนึ่งสายน้ำหนึ่ง

ชุมชนหรือประชาชนที่เขาเขาเขาจะได้ใช้น้ำได้อย่างเต็มที่
คุณภาพชีวิตเขาก็ดีขึ้นนะครับ
ต้นไม้สิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้น
สิ่งเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานของความอุดมสมบูรณ์

สามารถปฏิรูปไปได้อย่างรวดเร็วครับ
นอกจากนี้ภาครัฐยังมีแผนจัดสร้างฝ่ายประชารัฐ

ตามนโยบายของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เพื่อพลิกฟื้นให้แหล่งต้นน้ำกลับมาอุดมสมบูรณ์
ทำให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน
พยุงศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน